คอลโมเศรษฐาพร้อมลุยศึกการเมืองไทย

ไม่กล้าขึ้นพาดหัวเลย นิ่งแล้วเหรอ รัสเซีย ทำไมไม่เอานิ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ไปกลาโหมนะไปกลาโหมนะ
แล้วเสริมศักดิ์พงพาณิชย์ที่มีช่วยมหาดไทยอยู่
นู่นไปว่าการวัฒนธรรมนะครับ
แล้วก็โอ้โหเดี๋ยวต้องคุยกันยาว

คอการเมืองหรือไม่ใช่คอการเมืองแต่ดูข่าวการเมือง

นะครับ พิชิต นะจำได้ไหม จำได้ไหมพิชิตเนี่ยพิชิตไหนอะพิชิต
บาน พิชิตชื่นบาน ใครนะคุณคุณอ่านึกออกไหมนึกออกไหม น่าจะเกี่ยวกับที่ดินรัชดา

โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมครับชื่อนี้
เข้ามาเอาไล่เลียงไล่เลียงไล่เลียงนะครับ

เศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังภูมิธรรม
ชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ปานปรีพหิตธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
นายสมศักดิ์เทพสุธินรองนายกรัฐมนตรีอันนี้น่าสนใจ
เดี๋ยวดูกันนะหลังจากนี้
ว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับนายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรี ดี อี เอส นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนางสุดาวันหวังสุภกิจโกศลนะครับรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬานะฮะนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับซึ่งนายเสริมศักดิ์นะฮะ
เดิมนะครับก็ นะครับ เป็นช่วยมหาดไทยอยู่แวบเดียวตามโผ เรื่องเพื่อทราบ
แล้วก็มาล่าสุดไม่ใช่สุดท้ายก็ไม่รู้สุดท้ายเปล่านะนะฮะ
มาล่าสุดที่กระทรวงวัฒนธรรมส่วนรายชื่อรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
รัฐมนตรีคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับ มีชื่อของคุณพิชิตค่ะ
ชื่นบานนะครับมาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
นะฮะ แล้วก็คนที่หลุดไป คนที่หลุดไปคุณผู้ชมครับ อืม
อาจารย์ชูศักดิ์สิรินินมือกฎหมายเพื่อไทยจำได้ไหมมีรองนายก
รองนายกฝ่ายกฎหมาย ใช่ คือ คาดว่าอาจารย์ชูศักดิ์
จะไปทำหน้าที่เกี่ยวกับการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แทน
สำหรับนายพิชิตหลายคน ถ้าจำไม่ได้ หรือถ้าไม่เคยได้ยินเลย ค่ะ
เดี๋ยวเราสามคนจะทบทวนให้ฟัง คือถ้าใครเนี่ยนะครับ ครับ
พอจะคุ้นหูเขาจะเป็นมือกฎหมายของครอบครัวชินวัฒน์เลยแหละ
เป็นหัวหน้าทีมทนายความของนายทักษิณนะครับ
แล้วก็มีกรณีที่น้องน้ำแข็งพูดไป
หิ้วถุงขนมใส่เงินสดสองล้านบาท
มอบให้เจ้าหน้าที่ธุรการศาล
ระหว่างการพิจารณาคดีที่ดินรัชดา
ที่น้องดอมบอกไปของนายทักษิณเมื่อปี
หลังจากนั้นนายพิชิตก็ถูกสารสั่งจำคุกหกเดือน
ไม่รอลงอาญาฐานละเมิดอำนาจศาล
และยังถูกสภาธนายความ
ลงโทษลบชื่อออกจาก
ทะเบียนผู้ประกอบวิชาชีพทนายความนะครับ
ทำให้ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ทนายความได้
เป็นเวลาห้าปีนะครับ
ส่วนพักอื่นเขาบอกว่านิ่งแล้วนะ
นะภูมิใจไทยภูมิใจไทย
นายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรี
นะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
นะครับพลตำรวจเอกเพิ่มภูมิชิดชอบ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
พิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
นะครับนี่แหละเดิมเนี่ย
เป็นนายทรงศักดิ์ทองศรีใช่ไหมแต่โผล่ล่าสุดเนี่ยคุณ
ทรงศักดิ์ทองศรีไปนั่งเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
นะครับ อ่าใช่ใช่ใช่ใช่นะฮะเอาพลังประชารัฐล่ะ คู่กับคุณชาดาเหรอ
นิ่งแล้วนะครับผมอ่านสั้นแล้วกัน
พลตำรวจเอกพัชรวาทนะครับรองนายกทรัพยากรธรรมชาติ
ร้อยเอกธรรมนัฐมนตรีเกษตรสันติพร้อมพัฒน์
รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขนะครับไผ่ลิกช่วยช่วยพาณิชย์ขออภัย
รวมไทยสร้างชาติก็นิ่งแล้วพีรพันธ์รองนายกควบพลังงานนะครับ
พิมพัทรารัฐมนตรีอุตสาหกรรมนะครับ
เดิมเนี่ยเก้าอี้นี้เป็นของนางสาวพิชารัฐลาวหะโภชนะ
ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็นายกฤษดาจีนะวิจารณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังอ้าวนะครับเขา

ต้องพูดถึง วราวุฒิพม แล้วก็ประชาชาติ คุณวราวุฒินะ

เมื่อวานคุณเศรษฐาบอกว่าเดี๋ยวพอดูปุ๊บมีเซอร์ไพรส์แน่
ถ้าเกิดว่าเปิดมาทั้งหมดแต่ว่าตอนนี้คือเตรียมนำชื่อ

เมื่อวานคุณเศรษฐาก็พยายามเบรกนักข่าวคือนักข่าวก็จะเอาให้ได้อะ ค่ะ
จะให้คุณเศรษฐายืนยันนายกยืนยันนะ

สองวัน แต่ว่าการตั้งครมรอบนี้คุณผู้ชมบางคนก็ตั้งข้อสังเกต
มันเป็นการเขาเรียกว่าปูนบำเน็ต
ให้กับคนที่เคยอยู่ไทยรักษาชาติหรือเปล่า

ก็มีส่วนแหละก็มีส่วนแหละมีส่วนที่จะคิดได้ คุณพิชิตชื่นบานเนี่ย
ก็เคยเป็นสมาชิกพักไทยรักษาชาติเหมือนกันนะ
ท่านนายกพูดเรื่องนี้ท่านนายกท่านนายกเศรษฐา

โอ้ยคุณพิชิตเขาอยู่กับเพื่อไทยมานานแล้ว

เพราะเดี๋ยวจะเอาอาจารย์ชูศักดิ์ไปใช้งานอื่น
ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญ

ส่วนกระแสข่าวความไม่พอใจของสสเพื่อไทย
สสเพื่อไทยเนี่ยที่แบ่งเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงต่างๆคุณเศรษฐาบอกใจเย็น
เย็นอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้เนี่ยเนี่ยมีแอบดุเล็กน้อยนะครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้นะครับดูดีนิดนึงขออธิบายนิดนึงนะครับ
ให้ดู รายชื่อทั้งหมดก่อนแล้วก็ให้ดูโครงสร้างในการแบ่งงานก่อนนะครับ
พยายามเต็มที่ครับไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ให้ ให้ทุกคนไม่ผิดหวังครับพยายามเต็มที่ครับ
ส่วนที่มีคนเปรียบเทียบบอกว่าโอ้โหคอรมอเพื่อไทยก็เทียบไม่ได้กับคอรมอพลเอกประยุทธ์
โอ้โหคุณเศรษฐาก็นะครับตอบว่า ถ้าเทียบเรื่องนี้อาจจะไม่แฟร์เท่าไหร่นะครับ
ขอให้เกียรติว่าที่รัฐมนตรีด้วยขอโอกาสที่จะโชว์ ฝีมือก่อนได้ไหม นะ ตาม ที่สำนักงาน
ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันว่าชื่อนิ่งแล้วนะครับ
แต่เป็นพลเรือนหรือคนนอกอ้าว ยังไงเนี่ย อีกสองวันก็รู้ครับ
อีกสองวันก็รู้ วันนี้อะไรวันพุธภายในวันศุกร์ใช่ไหม
ไม่หรอกแต่ว่าก็ต้องดูเรื่องขั้นตอนการตรวจสอบด้วยไงนะครับขั้นตอนการตรวจสอบ ครับ
ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมคะดูหน่อยละกันคือก่อนที่เราจะรู้แบบชัด
แต่ตอนนี้เราก็เห็นแล้วนะแต่ละพรรค เขาก็ต้องรวมเอกสาร ต่างๆคุณสมบัติต่างๆฮะ อ่า ใช่
เพื่อที่จะให้ตรวจสอบนะคะซึ่งบรรยากาศเมื่อวานคุณอนุทิน
คุณอนุทินเนี่ยได้ทั้งหมดแปดเก้าอี้ใช่ไหม
อบซองน้ำตาลหอบเอกสารในนั้นเนี่ยมีประวัติของรัฐมนตรีทั้งแปดตำแหน่ง
นี่แหละโคต้าของภูมิใจไทยคุณอนุทินเอาไปส่งให้เลขาธิการคณะรัฐมนตรีตรวจสอบคุณสมบัตินะคะ
แล้วส่วนทางดูภูมิใจไทยไปแล้วใช่ไหมเห็นถือซองอยู่แบบนี้
ดูทางเพื่อไทยหน่อยละกันค่ะนายเกรียงกันตินันสสบัญชีรายชื่อ
ก็มีรายงานว่าจะได้นั่งอะไรนะช่วยช่วยมหาดไทยก็เปิด เผยนะคะบอกว่าหลังได้ยื่นเอกสารเรียบร้อยแล้วพร้อมพร้อมจะทำงานทันทีโดยการเข้ามารับตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีครั้งนี้ก็จะมุ่งเน้นการทำงานตามนโยบายของพรรคเป็นหลัก เออ
ส่วนเรื่องของการมอบหมายภารกิจตอนนี้อยู่ระหว่างหารือ แล้วก็แบ่งงานตามกระทรวง
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร อีกคนนึงค่ะนางมณพรเจริญศรีสสนครพนม อืม
ว่าที่ช่วยคมนาคมก็พูดถึงแนวทางการทำงานนะ
บอกว่าเดี๋ยวจะต้องรอฟังจากนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นหลัก
เพราะว่าเป็นรัฐมนตรีว่าการเป็นเจ้ากระทรวง
โดยหลักการเนี่ยก็จะทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนเป็นเป้าหมายสูงสุด
ชาติไทยพัฒนาหน่อยค่ะ นายว ราวุฒิศิลป อาชา พูดถึงครับเมื่อวานนี้นะครับก็
มีรายชื่อ คุณวราวุฒิที่เมื่อวานคุณวราวุฒิบอกว่าอะไรนะ ผมอะอยู่ที่พอพานนั่นแหละ
พอ พานในที่ นี้ จะเป็น พน พาณิชย์ หรือว่า พม พัฒนา สังคม หรือพอ ก่อน เราได้ เริ่ม ผลัก ดันมาตั้งแต่วันแรกที่เข้า มาทำงานที่กระทรวงทรัพย์นะครับอันนี้สาเหตุที่ล่าช้าเพราะว่
พอก่อน ก็อยู่แถวแถวพอพานนี่ไงไม่ไปไหน มีพอก่อนด้วยเหรอ
เพราะว่าไม่ไปอักษรอื่นหรอก
เพราะว่าชาติไทยพัฒนามีสอสอสิบคนก็ต้องพอแล้ว
ดูหน่อยพนพมพก่อนเนี่ยค่ะ
เพิ่งผ่านมาก็เป็นเหตุให้อะไร
มันจะพอนอพอมอหรือว่าหรือว่าพอก่อนก็ไม่รู้เหมือนกัน
หรือจะพองอหรือจะพออะไรแต่ก็คงต้องเดี๋ยวรอรอ
มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้านะครับก็คงดูอีกทีหนึ่งนะครับ
แต่ตอนนี้พอแน่ๆใช่ไหมครับ ก็มีก็
มันมีอยู่แค่สิบคนก็ต้องพอนะครับคนเดียว
นะครับ เอ่อ กระทรวงพอพาน
มันมีกี่พอนะ มันก็มันก็คงจะอยู่แถวพอพานนี่แหละครับ

นี่ไงถึงจะถามว่าจะมีไปพอไหนอีก
ก็เท่าที่ดูโผล่เนี่ยก็น่าจะอยู่ที่พัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์นี่แหละนะคะ
เรื่องของการตั้งคอรมอลในรอบนี้
คุณผู้ชมจะมีประโยคนึงที่น่าจะมีการนำเสนอในสื่อค่อนข้างบ่อย
ก็คือต้องมีคุณสมบัติมีความซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
แล้วลองคิดตามไปว่าชื่อคนนี้เคยผ่านข่าวอะไรมาบ้าง
อย่างชื่อเมื่อสักครู่เนี่ยที่บอกว่าคุณพิชิตชื่นบาน
เป็นมือกฎหมายเป็นทนายความประจำตระกูลชินวัตร
แล้วก็ไม่มีชื่อเบียดคุณชูศักดิ์สุรินินมาติดอยู่ในโผล่คอรมอเนี่ย

คุณพิชิตชื่นบานก็ มาทางด่วนนะ
ทางด่วนและโทเวย์ด้วย
คุณพิชิตเปิดเผยถึงกรณีถูกตั้งข้อสังเกตคุณสมบัติต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญครับ
เพราะว่าเคยต้องโทษพิพากษาจำคุกหกเดือนฐานละเมิดอำนาจศาล
เขายืนยันนะว่าผมไม่ได้ขาดคุณสมบัติ
เนื่องจากความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลเนี่ย
ไม่ใช่ความผิดอาญาครับเป็นแพ่งครับเป็นมาตรการทางแพ่ง
เพื่อให้สารมีอำนาจควบคุมกระบวนการพิจารณาของศาลเป็นไปโดยเที่ยงธรรม

อีกทั้งโทษจำคุกคดีที่ผ่านมาเนี่ย
เป็นคำสั่งจำคุกไม่ใช่พิพากษาลงโทษจำคุก
เขาย้ำว่าตนไม่เคยมีเรื่องสินบน
ดังนั้นกรณีตนขาดคุณสมบัติเป็นรัฐมนตรี
ขัดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเป็นข้อกล่าวหาไร้เหตุผลครับ
ต้องไปถามรักษาการรองนายกอย่างคุณวิษณุเครืองามหน่อย เออเออเออ
อาจารย์วิศนุก็ ตีความมาไง
คืออันนี้เขาแสดงความเห็นกรณีพลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณ
อีกคนหนึ่งที่เป็นที่ปรึกษาพรรคพลังประชารัฐ ครับ

เนื่องจากว่าเคยถูกปลดออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านรองวิษณุบอกว่าแม้จะเคยถูกปลดจากราชการ
แต่ภายหลังเนี่ยคอสชมาออกคำสั่งลบล้างไปไง

ย้ำว่าการถูกปลดเนี่ยต้องตรวจสอบด้วยว่าเป็นเรื่องใด
ถ้าไม่ใช่เรื่องทุจริตไม่ถือว่าเป็นปัญหาครับ
คือเรื่องของคุณพิชิตเนี่ยนะเขาก็สู้แบบทนายนะ
ที่เขาบอกว่าโทษจำคุกเป็นคำสั่งจำคุก
ไม่ใช่พิพากษาลงโทษจำคุกอันนี้ก็พยายามสู้แบบทนาย
คือเรื่องนี้มองได้สองเรื่องคือมองได้ท่านหนึ่ง
เพื่อไทยเนี่ยคงดูดีแล้ว ตีความดีแล้วแหละถึงเสนอชื่อนะ
แต่ว่าถ้าสมมุติโดนส่งกลับมาล่ะ ก็งามงามเหมือนกันก็งามเหมือนกันนะ อืม งามหน้าเลยนะ ค่ะ
ลองดูต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับ